คุณผู้ชมพาไปที่บ้านเขาน้อยอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
ที่นั่นชาวบ้านบอกว่ามีเรื่องของความเชื่อมีสิ่งแปลกเกิดขึ้นค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าเขาสังเกตเห็นดวงไฟสองดวง
เป็นดวงไฟประหลาดยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ
ลอยไปที่ไร่อ้อยของเจ้าของที่
แล้วไปหาความจริงว่าดวงไฟมันเกิดอะไรกันแน่
แต่ว่าเรื่องแปลกก็มันเกิดขึ้น
ตอนที่มีการทำพิธีคุณผู้ชมเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
บอกให้หน่อยไปเข้าฝันหรืออะไรก็ได้
หรือจะให้โชคให้ลาภอะไรเราจะได้รู้จะได้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วจะได้มาแก้ไขว่า

เห็น เอ่อโอ้ยขนลุก เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสติแป๊บ เฮ้ยจะร้องไห้ อืม อืม อุ้ย อ๋อเป็นอะไร?

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
ที่ร้องไห้เมื่อสักครู่ชื่อว่าคุณพิทยา
ขุนนิทักษ์อายุหกสิบห้าปีเป็นชาวบ้านเขาน้อยนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าของไร่อ้อยตรงจุดนี้แหละที่ชาวบ้าน
เขาเห็นว่ามีดวงไฟประหลาดลอยมาตรงจุดนี้นะคะ
ทีนี้ระหว่างการทำพิธีขอขมา
เจ้าที่เจ้าทางอยู่ก็มีลมพัดโชยมาอย่างแรงเลยนะคะ
ต้นไม้ข้างห้องน้ำไหวเอ็นไปมา
ระหว่างนั้นชาวบ้านเล่าให้เราฟังบอกว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง
มองพวกเขาตอนที่ทำพิธีอยู่ไกล
แล้วหลังจากนั้นเจ้าของที่ก็คือคุณพิทยา
ก็พูดขึ้นมาว่าขนลุกร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ
ตัวก็เริ่มสั่นพูดพึ่มพำพึ่มพำบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางช่วยด้วย
ทุกคนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น

หลายคนเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความไม่พอใจของเจ้าที่เจ้าทางหรือจอมปลวก
ต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับเจ้าของที่
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณพิทยาแล้วก็ภรรยา
ทราบว่าที่ดินแปลงนี้
เขาสองคนซื้อมาจากชาวบ้านเมื่อสี่ปีก่อน

ซึ่งเดิมมีสระน้ำขนาดเล็ก
มีสารเจ้าที่เจ้าทางตั้งอยู่ข้าง
รวมถึงมีห้องน้ำที่เจ้าของเดิมเขาสร้างเอาไว้
แต่คุณพิทยาต้องการขุดสระให้ใหญ่ขึ้น
ก็เลยย้ายศาลศาลเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยนะคะ
มาตั้งไว้ที่ข้างห้องน้ำกลางไร่อ้อย
ก่อนที่จะมีจอมปลวกขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาใต้ห้องน้ำ
ยกพื้นสูงสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
คุณพิทยายอมรับค่ะว่าก่อนหน้านี้
ตัวเขาเองก็เคยเห็นดวงไฟประหลาดเป็นประจำ
แต่ตอนนั้นคิดว่าไฟฉายจากคนที่มาส่องกบ
ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอย่างอื่นนะคะ

มาบอกกับตนเองว่าเห็นดวงไฟประหลาดหาย
ลอยหายมาที่ไร่อ้อยของตนเองก็
เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับจอมปลวกที่อยู่ใต้ห้องน้ำ
ก็เลยตัดสินใจมาทำพิธีขอขมานะคะ
ก็ไม่อยากเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายเกิดขึ้น
ตอนพูดไปเมื่อกี้นี่เนี่ยตอนจุดทูปก็ไป
ก็บอกกล่าวเนอะพอสักพักเหมือน มันเหมือนกับสะกิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
หรือยังไงหรือเขาจะมาบอกเราก็ไม่รู้เนอะแต่ใจมันหายอะ

ดวงสองดวงดวงหนึ่งจะใหญ่แล้วดวงหนึ่งจะเล็กจะขึ้นคู่กัน
แต่จะต้องเป็น เจ็ดค่ำ สิบสี่ค่ำอะไรเนี่ย
แต่วันดับไม่ค่อยเห็นนะ จะเห็นประจำ แต่วันพระใหญ่นี่มาแน่ มาแน่
สุดท้ายพอทูบหมดก้านนะทุกคนก็ไม่ได้อยู่รอพิสูจน์นะคะ
ก็กลัวแล้วค่ะออกจากพื้นที่ไป
แต่ทุกคนก็เชื่อเหมือนกันว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณ

ที่ต้องการจะสื่ออะไรบางอย่างกับเจ้าของที่นะ

แต่ว่าพอทำพิธีแล้วก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นก็เลยกลับกันก่อนนะครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นดวงไฟลอยไปลอยมาเมื่อสักครู่นี้
เป็นภาพที่ล่าสุดมีชาวบ้านแถวนั้นถ่ายไว้ได้
เมื่อสามกันยายนนะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่ไร่อ้อยของนายพิทยานี่แหละนะฮะ
ตรงนี้นะครับนายประทวนสายอยู่หรือว่าแมน
อายุสามสิบปีเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเขาน้อยหมู่สิบเจ็ด
เห็นดวงไฟประหลาดลอยหายไปในไร่อ้อยของนายพิทยา
ถึงสองครั้งในคืนเดียวนะครับ
โดยบอกกับเราว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
มันมีพึ่งหรือไม่ก็แมลงตัวเล็กบินเข้าไปในหูเขา
เขาก็เจ็บปวดมากก็เลยให้แฟนเนี่ยขับรถพาไปโรงพยาบาลวิเชียนบุรีหน่อย
จะให้หมอช่วยดูให้หน่อยให้เอาออกให้หน่อย

ระหว่างทางขับรถผ่านจุดที่ชาวบ้านเคยเห็นดวงไฟประหลาดกัน
ผ่านกระจกหลังไปเนี่ยเขาตกใจเห็นดวงไฟลอยตามหลังรถมาแบบไกล
แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าเออเป็นดาวหรือเปล่านะครับ

กลับถึงบ้านนายแมนบอกว่านอนเล่นอยู่เปรยวนหน้าบ้าน

แล้วมีพี่ชายนั่งเล่นมือถืออยู่ใกล้แฟนสาวเขาอยู่ในบ้าน
อยู่อยู่เอ้าเขาไปเจออีกแล้วนะครับดวงไฟประหลาดสีเขียวลอยอยู่บนท้องฟ้า
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วไฟดวงนี้นะครับก็ลอยหายไปกลางไร่อ้อยของนายพิทยา
นี่แหละเป็นที่มาที่เขาถ่ายได้นะครับ
แมนบอกว่าตอนนั้นก็ยกมือไหว้ขอเข้ามาเลยฮะ
ตอนนี้เห็นที่บ้านเนี่ยกลัวว่าตัวเองจะไปทำอะไรลบหลู่ดวงไฟ
หรือไปคิดอะไรลบหลู่ดวงไฟเขาหรือเปล่า
คงเป็นดวงไฟศักดิ์สิทธิ์แน่นะครับ
ที่อย่างในคลิปเนี่ยมันจะมันจะเป็นดวงไฟมันไม่ได้แวบแวบแวบนะมันเป็นคล้ายๆเหมือนลอยโยกไปโยกมาเนี่ย
ก็เลยเรียกพี่ก็เรียกแฟนแฟนเข้าห้องน้ำอยู่พอดีก็เลยไม่กล้าออกมาดู
เรียกแม่แม่ก็ไม่กล้าออกมาดู
พอดีเรียกพี่นี่แหละ
นี่คือที่มาของคลิปล่าสุดที่เจอนะครับดวงไฟประหลาดแล้วก็ไปเจอในจุดที่เป็น
ไร่อ้อยของนายพิทยานะครับ วันนี้คุณสุชาดาไปคุยกับคนในพื้นที่ด้วยนะฮะ ค่ะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่ค่ะไปคุยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
ทีนี้ลงพื้นที่ไปที่สารเจ้าที่เจ้าทางใกล้กับห้องน้ำตรงที่ไร่อ้อยนี่แหละค่ะ
นี่เป็นภาพกลางวันเลยฮะนี่กลางวันจะเป็นอย่างนี้ฮะสภาพพื้นที่
มีจอมปลวกอยู่ด้วยนะคะ ปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยที่คุณสุชาดาลงไปเนี่ย
ห่างจากบ้านหรือว่ากระท่อมของคุณวาสนาคุณวาสนาเป็นใคร
เป็นคนถ่ายคลิปดวงไฟประหลาดเอาไว้เมื่อวันที่สองกันยายนนะคะ
ตรงจุดนี้ห่างจากกระท่อมของคุณปริศนาของคุณวาสนาเนี่ย
ประมาณสามร้อยเมตรนี่ค่ะจอมปลวกนะคะแล้วก็ห่างจากบ้านของนายแมน
ลูกชายผู้ใหญ่บ้านที่เจอดวงไฟประหลาดเมื่อคืนวันที่สามกันยายนเนี่ย
ห่างไปสองกิโลเมตรค่ะทีมข่าวสอบถามพูดคุยกับเจ้าของไร่อ้อย
ก็คือคุณพิทยานะคะโดยเฉพาะอาการแปลก
ขณะที่มีการทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง คุณพิทยาบอกว่า
ตอนนั้นตอนจุดทูบควบคุมตัวเองไม่ได้
อยู่อยู่ก็ร้องไห้ออกมายืนยันเลยนะคะว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองเนี่ย
ไม่เคยมีจิตสัมผัสพิเศษมาก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้มาก่อน
ไม่เคยลบหลู่ใดทั้งสิ้นนะคะหลังจากซื้อที่ดินแปลงนี้มาเมื่อสี่ปีก่อน
ก็มีห้องน้ำอยู่แล้วนะแต่เจ้าของเดิมเนี่ยไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
เพราะจอมปลวกตอนนั้นก็ยังมีขนาดเล็กอยู่แต่จากลักษณะของจอมปลวกวันนี้
มีขนาดใหญ่ขึ้นติดกับพื้นห้องน้ำมีผ้าสามสีผูกเอาไว้
คล้ายกับว่าเคยมีคนมาทำพิธีอะไรสักอย่างนะคะแล้วสิ่งที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ช่วงสองปีที่ผ่านมาคุณพิทยาเริ่มมีอาการปวดหลังเรื้อรังแบบไม่ทราบสาเหตุ
คล้ายกับโดนกดทับเหมือนลักษณะของจอมปลวกที่ถูก กดทับอยู่ใต้ห้องน้ำแบบนี้ค่ะ
พอซื้อทีแรกเลยมันลกมันเป็นดงเลยแถวนี้
มันเป็นป่าเป็นป่าหมด อืม แล้วห้องน้ำนี้อันนี้คือมีอยู่แล้ว
มีเขามาสร้างเขาสร้างนี่แหละเจ้าของเขาสร้างบ้าน
บ้านและห้องน้ำ พอเขาลื้อไปเขาไม่ได้ลื้อบ้านเขาลื้อบ้านไปแต่เขาไม่เอานี่ไปด้วย
เนี่ยเขาปล่อยทิ้งไว้ เออผมถามแม่ครัวว่าแม่ครัวเอาไหม
ลื้อไหมมันจะได้เตียนเขาบอกเขาไม่กล้าลื้อเขาเห็นปวก
โคก็ไม่กล้าก็ไม่กล้าลื้อก็เลย ก็ก็ปล่อยมาเรื่อยอย่างนี้เนี่ย
ปล่อยมาเรื่อยเราก็ไม่นึกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นจน ก็ไม่ได้มีบูชาหรือว่าทำ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ครับ มีแต่ว่าบอกเก่าเจ้าที่
มีแต่บอกกายที่ที่เรามาซื้อที่แล้วเราย้ายย้ายย้ายสารเฉย
อืมถามคุณพิทยาว่ากลัวไหมเกิดเรื่องประหลาดแบบนี้นะคะ
คุณพิทยาบอกไม่กลัวถ้าเกิดว่าต้องมาพิสูจน์อีกครั้ง
เดี๋ยวต้องปรึกษากับภรรยาแล้วก็ชาวบ้านก่อนนะคะครับทีนี้คุณพิทยาเนี่ย
คุณผู้ชมมีการจุดทูปเก้าดอกนะคะแล้วก็เทียนวางไว้ที่เดิม
พร้อมกับพูดบอกว่าวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้ามาทำข่าว
ขอให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีแต่มันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีกแล้ว
จังหวะที่มีการปักทูบคุณพิทยาเกิดอาการคล้ายกับเมื่อคืนวันก่อนนะคะ
ที่ไปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางนะคะไม่สามารถบังคับตัวเองได้
แล้วก็ร้องไห้อีกแล้วอะค่ะ ครับ
เจ้าที่ทางเดี๋ยวกลางคืนเขาจะมามาอีกครั้งหนึ่งก็

เจ้าที่เจ้าทางจอมปลวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่นะ

ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นด้วยชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของจอมปลวก
ในพื้นที่ของนายพิทยาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกน้องของนายพิทยาเนี่ย
ลูกน้องคนเก่าเนี่ยเคยทุบจอมปลวกเพื่อเอาตัวแม่ไปกิน
เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
บางคนเขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยเห็นดวงไฟมาก่อนนะอาจจะมีอะไรกับเจ้าของที่ตรงนี้หรือเปล่านะฮะ

ไม่เคยเห็นนะตั้งผมมาอยู่นี่ห้าหกสิบปีก็เพิ่งจะ เห็นนี่เนี่ยเพิ่งจะได้ยินข่าว
นี้เนี่ย อย่างที่คุณลุงเล่าให้ฟังก็คือมีมีคนงานเคยแบบว่ามา มีมีมี เขามาขุดเอาไอ้แบบ เอาตัว
ว่ามันเป็นดวงไฟแบบกระสือหรืออะไรเพราะเราไม่เคยเห็นดวงไฟกระสือมันมันทำยังไง
คือเราไม่ได้สังเกตนะ ก็เลยเราไม่รู้ว่ามันเป็นดวงไฟแบบคนมาหากินหรืออะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับรวมทั้งคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราด้วย

จะรอดูกันแล้วเนี่ยแต่ก็มีอาการแปลกแบบร้องไห้ออกมา
จนต้องแบบออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับ
ค่ำเนี่ยทุ่มกว่าฮะทุกผู้ชมครับ
เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันอยู่ในหมู่บ้านเขาน้อย
นี่ฮะปรากฏว่า ฝนตกลงมาอย่างหนัก
ชาวบ้านบอกก็คงอยู่พิสูจน์ไม่ได้แล้ว

แต่ว่านายประทวนสายอยู่หรือว่าแมนนะฮะที่ถ่ายดวงไฟประหลาดได้เมื่อสามกันยายนเนี่ย
ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเขาน้อยหมู่สิบเจ็ด
เขายอมรับว่าเขาเคยพูดท้าทายว่าขอให้เห็นแสงประหลาดแล้วเจอจริง
วันนี้เมื่อพิสูจน์ไม่ได้อันนี้เป็นภาพเก่านะ ฮะที่เขาเคย ถ่ายได้นะครับ นี่ใช่ไหม เขาขายแบบ นี้ใช่ไหม
วันนี้เราพยายามจะอยู่รอพิสูจน์แต่ฝนตกนะครับ
เขาก็เลย เอ้า ไหนก็อยู่รอพิสูจน์ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ ตัวนี้
ก็จุดทูบเก้าดอกนะ
เพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับต่างที่อยู่ในไร่อ้อย

พี่คะคืออยู่ดีๆฝนก็ตก
มัน นี่แหละไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปหรือไม่เข้าไปเนาะ
จะท้าพิสูจน์ไม่ได้อีกทีนึงอย่างนี้
ก็ ก็เป็นว่าเดี๋ยวจะ ลองทำ

เผื่อเผื่ออาจจะฝนจะหยุดเนอะ
เผื่อดูเผื่อเผื่อว่าจะสื่ออะไรถึงเขาได้บ้าง
ซึ่งตอนแรกที่เราคุยกันไว้ก็คือถ้าสมมติว่าเข้าไปในวันนี้จะถามให้รู้เรื่องเลยว่าเขาต้องการอะไรที่ที่มาให้เราเห็น ก็ก็ก็
ก็สิ่งแรกที่อยากจะทำก็คือ เข้าไปขอ ขอเข้ามา หรือหรือไปพูดแบบว่า ยังไงล่ะ
เคยบอกว่าที่ที่พูดไปวันนั้นก็คืออยากจะอยากจะให้ใครไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับหลังจากนั้นก็เป็นพิธีจุดทูบบอกกล่าวขอเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ได้พูดไว้ว่า ให้เห็น ดวงไฟลอยออกมา เผื่อจะได้ไปช่วยเหลืออันใด
บัดนี้ฝนมันตก ถ้าอยากให้ลูก เข้าไปขอเข้ามา หรือจะให้ช่วยอะไร
ก็ขอให้ฝนหยุดในภายเจ็ดนาทีถึงสิบนาที
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ฝนหยุดกันแล้วกันถ้าจะให้ลูกเข้าไปช่วยอะไรที่
ที่จะสื่อถึงเจ้าของที่ก็ดี สื่อถึงสิ่งลี้ลับตรงนั้นก็ดี
ก็จะเข้าไปช่วย ก็ขอให้ฝนหยุดตก
แต่ปรากฏว่าฝนไม่หยุดนะฮะคุณสุชาดาบอกนะครับ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่ามันเป็นอาถรรพ์อะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาถึงกลางวันถึงเย็นก็ฟ้าฝนฟ้าปกติดี
พอค่ำจะรอพิสูจน์กันจะเข้าไปทำพิธีขอเข้ามาในพื้นที่เอาฝนตกซะแล้ว